ที่ก็จะต้องเจอกับงานหนักเช่นเดียวกันนะครับ

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยถึงเส้นทางของสโมสรไทย
โดยในครั้งนี้ครับจะมีการปรับรูปแบบครั้งใหญ่ครับ
โดยเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายจาก สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบ ทีม
ก็เลยต้องมีการปรับรูปแบบการคัดเลือกด้วยครับ
ในส่วนของทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ
ก็มีโอกาสที่จะเจอกับงานที่ไม่หนักเหมือนครั้งอื่นๆนะครับ
เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสจะได้จับสลากอยู่ใน สายที่มีทีมจากชาติอื่นๆของอาเซียนด้วยครับ
ก็เลยทำให้โอกาสของไทยอาจจะสูงขึ้น
เพราะว่าจากเดิมก็มีโอกาสที่จะต้องเจอกับทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนนะครับ
ขณะที่ทีมอันดับสามของไทยลีกเล็กแรกครับจะได้บายในการเล่นรอบคัดเลือก

เพราะว่าตามสิทธิ์เนี่ยทีมอันดับสี่ของลีกเกาหลีใต้นั้นเป็นทีมกองทัพนะครับ

ถ้าชนะจึงจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม
ส่วนทีมอันดับสี่ของไทยลีกเล็กแรกนะครับ
ก็อาจจะเป็นเชียงรายหรือราชบุรีมิตรผลครับ
จะต้องลงเล่นรอบคัดเลือกในบ้านก่อนหนึ่งรอบนะครับ
พบกับทีมจากออสเตรเลียฟิลิปปินส์หรือว่าเมียนมาครับ
ส่วนรอบเพลย์ออฟจะไปเยือนโปฮังสตีลเลอร์อันดับสามจากลีกเกาหลีใต้ครับ
ส่วนพิธีจับสลากแบ่งสายจะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์